มาดูรางวัลที่เป็นกำลังใจให้กับบรรดาคนในแวดวงสื่อมวลชนนะครับ
ทุกๆสื่อครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์สื่อ ออนไลน์หรือแม้กระทั่งโทรทัศน์นะครับ ค่ะค่ะ
ได้มีการประกาศผลการประกวดรางวัลข่าวและสารคดีเชิงข่าว
ส่งเสริมสิทธิเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ซึ่งก็เป็นข่าวดีครับที่ไทยรัฐทีวีรวมทั้งไทยรัฐออนไลน์นั้น
ได้รับรางวัลชนะเลิศในสารคดีประเภทสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ครับ
สถาบันอิสรามูลนิธิพัฒนาสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย
และองค์การยูนิเซฟประเทศไทย จัดโครงการประกวดข่าว
และสารคดีเชิงข่าวส่งเสริมสิทธิเด็กในหนังสือพิมพ์โทรทัศน์
และหนังสือฝึกปฏิบัติในสถาบันอุดมศึกษา
เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพข่าวสิทธิเด็ก
ให้มีการนำเสนออย่างมีคุณค่าระดับวิชาชีพระดับอุดมศึกษา
โดยได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ
โดยมีนายอานันต์ปัญญารชุนทูตองค์การยูนิเซฟ
อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มอบรางวัล
พร้อมกับจัดเวทีเสวนาบทบาทสื่อในการส่งเสริมการพัฒนาการในเด็กครับ
ซึ่งในปีนี้นะครับคุณผู้ชมพิธีมอบรางวัลข่าว
และสารคดีเชิงข่าวส่งเสริมสิทธิเด็กประจำปี สองพันห้า
สารคดีข่าวตอนสิทธิเด็กสิทธิปกป้องชุมชน
ผลงานข่าวของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้รับคัดเลือกให้เป็นสารคดีและภาพยนตร์สารคดีสั้น
ประเภทสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ รางวัลชนะเลิศประจำปี สองพันห้าร้อย
จากผลงานที่ส่งเข้าประกวดทั้งสิ้น ยี่สิบหก ผลงาน สิบสอง สถานีข่าว
ซึ่งสารคดีข่าวตอนสิทธิเด็กสิทธิปกป้องชุมชน
ต้องการนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชนรอบเหมืองทองคำอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
สะท้อนถึงการละเมิดสิทธิเยาวชนในการออกมาปกป้องทรัพยากรในชุมชน
จากผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
ตลอดระยะเวลาเกือบ สิบ ปี จากการเข้ามาทำเหมืองแร่ทองคำของกลุ่มนายทุน
จนนำไปสู่การฟ้องร้องเยาวชนกลุ่มคนรักบ้านครับ
การละเมิดสิทธิเด็กหลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นปัญหาเล็กๆนะคะ

โดยเฉพาะเด็กในพื้นที่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบ
จากการกระทำของผู้ประกอบการเหมืองแร่หรือว่าผู้ประกอบการอื่นๆนะคะ
ซึ่งการที่เด็กๆเหล่านี้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกป้องชุมชนของตนเองนั้น
เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กๆควรจะสามารถทำได้ค่ะ
และรางวัลชิ้นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
และช่องไทยรัฐทีวีนะคะที่พยายามเกาะติดและนำเสนอให้เห็นผลกระทบ
และเพื่อต้องการสะท้อนให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้ามาคุ้มครอง
แล้วก็ดูแลสิทธิของเด็กกลุ่มนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนข่าวและสารคดีเชิงข่าวส่งเสริมสิทธิเด็กประเภทสื่อสิ่งพิมพ์เรื่องโภชนาการในเด็กได้แก่ ข่าวศึกชิงนมลูก ผลงานจากกองบรรณาธิการไทยรัฐออนไลน์คว้ารางวัลชนะเลิศนะครับ ขณะที่ประเภทสื่อหนังสือพิมพ์ปีนี้ไม่มีผลงานชนะเลิศครับ